เอาละค่ะอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ต้องตามกันต่อ
กรณีที่แม่ค้าใจเด็ดไปไฟท์สู้รบกับคนที่
บอกว่ามาแอบอ้างในคลิปเขาบอกแบบนี้นะ อืม

มีการฟ้องกลับสำหรับคนที่อยู่ในคลิปนะคะ

ความคืบหน้ากรณีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้าตรวจจับลิขสิทธิ์ร้านขายโทรศัพท์มือถือภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
โดยก่อนเกิดเหตุชายกลุ่มนี้ก็ได้ให้หญิงสาวเข้าล่อซื้อเคสโทรศัพท์ ซึ่งระหว่างที่ทำการเจรจาเรื่องค่าปรับเนี่ยได้เกิดการปะทะคารมกัน
ที่ชายชะกันกลุ่มดังกล่าวจะวิ่งเผ่นตะเลิศไปค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนายหานพลขยันพร้อมด้วยนายอภิชาติตาลเจริญนายธงชัยสุดสมนายสมโชคอิ่มบุญตา
ผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์แห่งหนึ่ง ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบกปอทค่ะ
หลังจากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเล็กสระบุรีโพสต์คลิปพร้อมทั้งข้อความทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยนายหานพลนะคะบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ตัวเองแล้วก็พวกเนี่ยได้เข้าทำการตรวจค้นร้านดังกล่าวจริง
แล้วก็ได้แสดงหนังสือรับมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์พร้อมใบร้องทุกข์ที่ได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรี
แล้วก็ยังประสานให้พันตำรวจโทจิรายุทธสุขแสง สารวัตรฝ่ายมาตรฐานประกันคุณภาพหนึ่งสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพร่วมเดินทางไปด้วย
แต่เจ้าของร้านก็ยังขัดขืนค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะคลิปที่ปรากฏนั้นผู้ร้องเรียนได้บอกว่ามีการตัดต่อให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจผิดทำให้ตัวเองกับพวกเสียชื่อเสียง
พร้อมทั้งจะทำการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินหาข้อเท็จจริงต่อไป
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายหานพล
ผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์
ชายผู้อยู่ในคลิปกันค่ะ ผมก็อยากจะมาเนี่ยมาให้ข่าวเพื่อเรียกร้องสิทธิของผมกลับคืนมาบ้างเพราะผมได้รับความเสียหาย ผมตกเป็น อะไรอะ จำเลยสังคมไปแล้ว โดยที่ผมเป็นผู้เสียหายของทางบริษัทนิวสตาร์มีเดียจำกัดเนี่ย จำเลยสังคม
ผมไม่ทราบหรอกว่าร้านของเขาเป็นร้านใคร ร้านใหญ่ร้านโตร้านไหนผมไม่ทราบ อืม ตามต่อเรื่องนี้ นะคะ เออ อันนี้เมื่อสักครู่นี้นายหันพลคือคนนี้ใช่ไหม ที่มีที่ว่าเอาเอกสารมาเปิดมาอะไรเนี่ย อ่า คิดว่า อืมเนี่ย ใช่ค่ะ แต่ถ้าจำกันได้
การในคลิปเนี่ยตอนนั้นมีการอ้างชื่อตำรวจด้วยบอกว่าเป็น หลานตำรวจด้วย เออ อืมแล้วก็โทรเช็คแล้วบอกว่าไม่มี อันนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแหละว่าตกลงแล้ว เรื่องรับมอบเอก

เรื่องของการแอบอ้างตัวก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีนึง

เดี๋ยวตามกันต่อมีความคืบหน้ายังไงนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ